ใครที่เดินทางไปอังกฤษในช่วงสองวันที่ผ่านมา
แล้วใช้สนามบินแห่งหนึ่งที่กรุงลอนดอน

เพราะว่าต้องปิดสนามบินไปนานสองวัน
หลังจากพบว่ามีโดรนที่เข้ามาบินในเขตอากาศยาน
ซึ่งกังวลว่าจะสร้างความเสียหายรุนแรง

เริ่มกลับมาคึกคักอีกครั้ง
โดยมีเครื่องบินโดยสารทยอยขึ้นลงผ่านสนามบินแห่งนี้มากขึ้น
หลังจากในช่วงเกือบสองวันที่ผ่านมา
สนามบินที่ขึ้นชื่อว่าวุ่นวายที่สุด
เป็นอันดับที่สองในกรุงลอนดอน
ตกอยู่ในภาวะเป็นอมภาษณ์
โดยมีรายงานผู้โดยสารได้รับผลกระทบนับแสนคน
จากเที่ยวบินหลายร้อยเที่ยวบินที่ต้องถูกยกเลิกหรือเปลี่ยนเส้นทาง
หรืออากาศยานไร้คนขับลำเล็กที่เจ้าหน้าที่ตรวจพบว่า
ลักลอบบินเข้ามาในเขตสนามบิน
แม้หลายคนจะมองว่านี่เป็นปัญหาเล็กๆแต่ในความเป็นจริงแล้ว
โดยเฉพาะสนามบินพาณิชย์ที่มีเครื่องบินขึ้นลงตลอดเวลา
เป็นเรื่องที่อันตรายที่อาจนำไปสู่โศกนาฏกรรมร้ายแรงได้ What happened to, to Gatwick today shown that uh, an inappro- inappropriate use of drones close to the airports can slow down or even interrupt uh, airport operations, which create a, a big damage to the community, a big damage for the airlines.

ตำรวจอังกฤษออกลาดตระเวนแทบจะทันทีหลังมีรายงานพบโดรน

เข้าเขตสนามบินเพื่อก่อกวน
แต่ไม่น่าจะมีแรงจูงใจมาจากการก่อการร้าย
โดยโทษของการบินโดรนก่อกวนสนามบิน
ทำให้ผู้กระทำผิดถูกลงโทษจำคุกสูงสุดถึง ห้า ปี
ความนิยมในการใช้โดรนถ่ายภาพมุมสูง

โดนกลายเป็นปัญหาของหลายสนามบินทั่วโลก
ซึ่งผู้เชี่ยวชาญมองว่าถึงเวลาแล้ว
ภาครัฐจะต้องลงทะเบียนผู้ใช้โดรนอย่างจริงจัง
รวมทั้งหาทางใช้เทคโนโลยีระบุตัวตนเจ้าของโดรน
เพื่อให้ง่ายต่อการดำเนินคดีในกรณีที่กระทำความผิด

ควรเปลี่ยนแปลงกฎการใช้โดรนให้มีประสิทธิภาพ

โดยเฉพาะการบินโดรนใกล้กับเขตอากาศยาน

ในระยะหนึ่งกิโลเมตรจากสนามบิน
ซึ่งมีหลายคนมองว่าควรขยายขอบเขตห้ามบินโดรนเป็น ห้า กิโลเมตร
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี